ทุกวันนี้ก็ถือว่าคึกคักขึ้นนะฮะค่ะคึกคักขึ้นแบบเรียกว่าก่อนจะถึงวันเลือกตั้งเนี่ย
ช่วงเวลานี้เนี่ยคงย้ายพักกันหน้าดู มีเรื่องให้ดูไม่เว้นแต่ละวัน
พักภูมิใจไทยนะครับวันนี้นะครับมีการเปิดตัว
ผู้ที่จะมาเป็นหัวหน้าทีมของกรุงเทพมหานคร เป็นหัวหอกเลยได้ไหมคะเนี่ย
ภูมิใจไทยยังไม่เคยปักธงในพื้นที่กรุงเทพได้นะฮะเขาต้องการมีสสกทมให้ได้
ค่ะ นี่ฮะเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคกลางอีสานตะวันออกนี่นะฮะ
แล้วก็อีกหลายภาคแต่นี่กรุงเทพมหานครนะครับวันนี้
คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ขับสำล้อเครื่องเลยนะฮะ
ตุ๊กอะเนาะ ลงทุนขับเองเลย เป็นโชเฟอร์เลย
จำได้ไหมฮะเสื้อเชิดสีขาวนั่งตรงกลาง ใส่แว่นใครจะจำไม่ได้คะ
คุณพุทธิพงศ์ปุณกันนี่ฮะ นั่งสำล้อไฟฟ้ามากับลูกชายนะครับน้องปุณ
แล้วก็ ทีมภูมิใจไทยกรุงเทพ เป็นอดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
ตอนนี้ย้ายมาเป็นสมัครมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยแล้วนะครับ
หลายคนนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ รวมถึงคนรุ่นใหม่ที่จะมาเป็น
ขึ้นรถตุ๊กไฟฟ้ามาที่ทำการพรรคภูมิใจไทยมาเปิดตัวในการทำงานร่วมกันอย่างเป็นทางการนะครับ
แล้วคุณพุทธิพงศ์จะมาเป็นหัวหน้าทีมกรทมของพักภูมิใจไทย
คุณอนุทินหัวหน้าพักนะครับ นี่ฮะขับรถวนอะไรเสร็จเรียบร้อยก็พาขึ้นที่ทำการพักนะครับ
แล้วก็พาทั้งหมดมายื่นใบสมัครเข้าเป็นสมาชิกพัก
คุณพุทธิพงศ์บอกว่าถือว่าวันนี้ได้รับการต้อนรับดีที่สุดนะฮะเป็นอย่างดีเลย
อนาคตของตัวเขาจะลงสมัครสอสอแบบเขตหรือบัญชีรายชื่อ
เดี๋ยวต้องรอฟังมติของกรรมการบริหารพักภูมิใจไทยก่อน
แต่ตอนนี้จะมาช่วยเติมเต็มพื้นที่กรทมให้กับพักภูมิใจไทย
คุณอนุทินบอกว่าการเสนอตัวรับใช้พี่น้องชาวกรุงเทพของพักภูมิใจไทยเนี่ย
ไม่ใช่ว่าพักภูมิใจไทยศักดิ์แต่ว่าจะเอาคนมารวมกันแล้วก็ลงสมัครเลือกตั้งนะฮะ
แต่เตรียมตัวมาอย่างดีหลายเดือนแล้ว อยู่กันแบบพี่น้องเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
คุณพุทธิพงศ์เองถือว่าเป็นตัวแทนของภูมิใจไทย
ที่จะเสนอเป็นทางเลือกให้กับคนกรุงเทพในการเลือกตั้งสสที่จะถึงนี้
นี้คงไม่ใช่วิธีคิดของผม และผมก็เชื่อว่า สิ่งหนึ่งผมเชื่อมั่นในพรรคภูมิใจไทยว่าเป็นพรรคการเมืองที่มีระบบ
มีการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยม ผมเชื่อว่านี้ทุกคนที่เป็นนักการเมืองในหลายพรรคการเมืองเนี่ย
ไม่มีใครปฏิเสธในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดแข็งของพักภูมิใจไทย
ผมเข้ามาผมก็ต้องเข้าระบบของพักผมจะไม่มีอภิษฎอะไรทั้งนั้น
ก็แล้วแต่ท่านหัวหน้ากรรมการบริหารพักท่านเลขาจะพิจารณาผมก็ยินดีครับ
อยู่ตรงไหนที่เป็นประโยชน์ได้ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมครับ
ขณะเดียวกันนะครับ มีอีกหนึ่งคนนะครับ
ภูมิใจไทยในวันนี้เพิ่งลาออกจากพักเก่าเมื่อวานนี้นี่ฮะ
คุณวิรากรคำประกอบอดีตสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐนะครับ
วันนี้มาสมัครเป็นสมาชิกพักภูมิใจไทย
คุณวิรากรบอกว่าก่อนจะลาออกจากพลังประชารัฐ
ได้คุยกับหัวหน้าพักมาสองสามเดือนแล้ว
ก็คือบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
พยายามอธิบายให้เข้าใจเกี่ยวกับปัญหาในการทำงาน
เรื่องความไม่คล่องตัวในการประสานงานในพัก
จะทำอะไรต้องรอฟังหัวหน้าพักก่อน
บางทีรอนานเหลือเกิน
มันไม่เหมือนกับธรรมชาติของนักการเมือง
ที่เจอเจอกันตามสภาเจอกันที่ไหนยังไงก็คุยกันได้
พอพลเอกประวิทย์รู้ว่าจะลาออก
ก็ให้ตำแหน่งรองเลขาธิการพักพลังประชารัฐมา
แต่สุดท้ายเนี่ยคุณวิรากรบอกว่าฟางเส้นสุดท้ายทำให้ตัดสินใจลาออกเนี่ย
คือพลเอกประวิทย์เนี่ยมาบอกว่าถ้าจะทำอะไรเนี่ย

ที่บอกว่าต้องแจกบัตรคิวต่อ
ไม่ใช่ฮะคือการจะเข้าบ้านป่ารอยต่อเนี่ยคุณจะต้องแลกบัตรรถนะครับ
รถถึงจะเข้าไปบ้านท่านได้
แล้วก็ต้องไปรอนั่งรอท่านนะครับ

แต่ว่ากับนักการเมืองด้วยกัน มันมันไม่ต้องรอ
มันเจอกันมันก็คุยกันได้เลยนะมันคล่องตัวกันครับเท่านั้นนะครับ ทีนี้ก็ต้องไปถามทางบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหน่อยนะครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะฮะ ที่อดีตลูกพรรคคุณวิรากรเขาบอกว่าอย่างนี้เนี่ยลาออกเพราะโอ้โหเข้าถึงหัวหน้าพรรคยากเหลือเกิน มีทีมเสเยอะแยะไปหมด พลเอกประวิตรบอกว่า ก็ไปถามคุณวิรากรเอา
ย้อนกลับไปถามทางนู้นนะครับ แต่คุณสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ซึ่งวันนี้พลังประชารัฐเนี่ยเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอ
ภาค ยี่สิบแปด คนเหมือนกัน
คุณสันติพูดถึงกรณีคุณวิรากรนะครับ
บอกว่าเท่าที่จำได้เนี่ยพลเอกประวิทธิ์
เคยพูดสนับสนุนจังหวัดนครสวรรค์ นะ
แล้วก็ดูแลเอาใจใส่สอสอในพื้นที่ทุกคนอย่างดีเยี่ยมมาตลอด
จริงแล้วถ้านายวิรากรจะไปก็ไป
ก็ถ้าคิดว่าไปแล้วได้ดีก็ไปเถอะ
ทำไมต้องมาพูดทำร้ายพักแบบนี้
ไม่ควรมากล่าวร้ายมาพูดไม่จริงใส่หัวหน้าพัก
แล้วก็ไม่รู้ว่าที่คุณวิรากรพูดแบบนี้เนี่ย

น้ำหนักตัวมัน มากถึงแปดสิบเก้า สิบ กิโล หรือเปล่า พี่น้องประชาชนของเราเกิด ความยากลำบากในระดับหน
การเมืองในกิโลเนี่ยเขาหมายถึง ไม่ใช่น้ำหนักหมูน้ำหนักไก่
กิโลมันหนักขนาดนั้นหรือเปล่า
ถึงเปลี่ยนใจจากพลังประชารัฐไปอยู่พักอื่น
แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับผมไม่สบายใจอยู่อย่างเดียว
นะครับว่าทำไมนะครับ
เยอะๆนะครับ เก้า แปด เก้าสิบ กิโลอย่างนี้แล้วเนี่ยเวลาไปแล้วเนี่ยนะครับ
ทำไมจะต้องมา พูดในธรรมนองซึ่งไม่เป็นความจริง
อย่างนี้เนี่ยนะครับกับว่าหัวหน้าพักผมพบยาก
ไอ้นู่นไอ้นี่ซึ่งไม่เป็นความจริง โอ้โหนี่เขายังเป็นพรรคร่วม
รัฐบาลกันอยู่นะเนี่ย แต่เขาก็ต้อง อันนี้ได้ถึงขั้นแสบคันหรือว่า
เลือดซิบดีคะ อันนี้ต้องแล้วแต่คนฮะแล้วแต่คนฟังฮะ
คือคุณพุทธิพงศ์เนี่ยเขาเป็นทีมกรทมของพลังประชารัฐ อ่า
ถ้าว่าภูมิใจไทยได้ไปเนี่ยได้ทีมกรทมของพลังประชารัฐ
ไปอยู่ภูมิใจไทยเลย อย่างนี้เลยนะฮะ ทั้งทีมเลย อืมอ่ารอดูกันต่อไปนะคะ